นอกจากนี้นะคะวันนี้ก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพให้กับเจ้าหน้าที่ที่สละชีวิตเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในห้าง Terminal ทเวนตี้วันนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพันตำรวจโทเพชรรัตน์กำจัดภัยผบ.หมู่กองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สองกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายค่ะ
ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตตอนที่ไปช่วยประชาชนไปคุมสถานการณ์ในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชเมื่อ แปด กุมภาพันธ์นะคะ
ซึ่งบรรยากาศภายในงานแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีเพื่อนร่วมรุ่นตำรวจ มีตำรวจจำนวนมากนะคะและคนใกล้ชิดคนในครอบครัว
คุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณพ่อคือร้อยเอกสมชายกำจัดภัย
คุณแม่อัญชุลีกำจัดภัยบอกว่าวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้มาส่งลูกชายไปสู่สวงสวรรค์
ขอให้วิญญาณของลูกไปอยู่ในพบภูมิที่ดี
ตั้งแต่เด็กลูกชายเป็นคนน่ารักขยันมีน้ำใจรักพี่รักน้อง
กลับจากทำงานทุกครั้งหรือวันหยุดก็จะลงมือทำอาหารให้กับพ่อกับแม่ได้รับประทานนะคะ
ไข่เจียวเป็นอาหารจานโปรดค่ะที่ลูกชายชอบชอบทำแล้วก็ชอบทำให้คุณพ่อคุณแม่กินนะคะ
ชอบทำกับข้าวแล้วเขาก็บอกว่า นานเขาจะได้มาทีก็ขอให้ทำ กับข้าว อร่อย
ให้พ่อกับแม่และน้องทานค่ะให้อิ่มขอให้ทุกคนกินให้อิ่ม
แล้วเขาจะซื้อมาเยอะของดีๆซื้อมาเยอะแล้วขอให้เหลือ

อาหารไหนที่ชอบทำชอบทานเป็นเมนูโปรดของคุณสุทัศน์ ไข่เจียว ไข่เจียว ส่วนมากก็ชอบทำ
ไข่เจียวให้น้องๆกินด้วย
เจียวอร่อยมาก ทำทำไข่เจียวอร่อย
แต่ถ้าตามร้านก็ต้องมีพวกปลาดุกฟูอันดับแรกต้องอันเดียวปลาดุกฟูอย่างเดียว
คุณพ่อกับคุณแม่ก็บอกว่าจะสารต่อความตั้งใจของลูกชายค่ะ
ก็คือจะนำกองทุนช่วยเพื่อนตำรวจครอบครัวจะนำเงินที่ได้เนี่ยนะคะ
จากการเสียชีวิตของลูกชายในครั้งนี้ไปตั้งเป็นกองทุนชื่อกองทุนเพชรรัฐ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นให้รำลึกถึงคุณงามความดีของลูกชาย
คุณแม่ของพันตำรวจโทเพชรรัฐผู้เสียชีวิตบอกว่าแน่นอน
สูญเสียลูกชายคงไม่ต้องอธิบายว่าเสียใจขนาดไหนนะคะ
ลูกชายเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีมีน้ำใจ รักคนในครอบครัวทุกคน
เป็นคนที่ทุ่มเททำอะไรเพื่อครอบครัวมาตลอด
ภูมิใจที่ลูกชายสละชีวิตปฏิบัติงานในหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดค่ะ
เขาก็ อยากให้แม่น่ะสบาย อยากให้แม่สบายเขาเคยพูดตลอด
เขาว่าทำงานก็เพื่อแม่เพื่อน้อง
ทุกคนเพื่อพ่อค่ะเขาพูดอยู่ตลอด

ส่วนคุณป้าของพันตำรวจโทเพชรรัตน์

บอกว่าหลานชายเป็นคนกระตันยูมากนะคะ
รู้บุญคุณตั้งแต่เป็นเด็กก็ตั้งใจอยากจะทำอะไรให้สำเร็จ

ตั้งใจเข้ารับราชการเป็นตำรวจ

พันตำรวจโทเพชรรัฐเคยบอกกับน้องชายต่อหน้าคุณป้าว่า
ถ้าพี่ไม่อยู่แล้วดูแลพ่อกับแม่และทุกคนแทนพี่ให้ดีที่สุดนะ

ก็จะรับน้องชายของพันตำรวจโทเพชรรัตน์
เข้ารับราชการตำรวจด้วยนะคะ
ภูมิที่ไหนดีก็เรียกไปที่ไหนไม่ดีก็อย่าจะไป เพราะว่า หนูเป็นคนดีช่วยชาติมาแล้ว ช่วยพี่น้องบ้านเมืองทุกคน เพราะว่าเป็นเด็กดีก็ให้ดีตลอดไปไหนก็ให้ดีตลอด

สำหรับเส้นทางการทำงานแล้วก็ประวัติของพันตำรวจโทเพชรรัตน์กำจัดภัย
อายุที่เสียชีวิตเนี่ยคือ สามสิบห้า ปี เป็นคนกรุงเทพค่ะ
เข้ารับราชการตำรวจวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้า
เป็นพลสำรองตำแหน่งรองผู้บังคับหมู่กองร้อยที่หนึ่งกองกำกับการโรงเรียนตำรวจนครบาล
ถัดมาเลื่อนยศเป็นสิบตำรวจตรีตำแหน่งผู้บังคับหมู่
ชุดปฏิบัติการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศกองบัญชาการตำรวจนครบาล
จากนั้นอีก สาม ปีค่ะ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
เลื่อนยศเป็นสิบตำรวจโทและสิบตำรวจเอกตามลำดับ
พันตำรวจโทเพชรรัตน์เข้าสู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ

ในตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่หนึ่ง
กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
จากนั้น หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้า
เลื่อนยศเป็นจ่าสิบตำรวจและเลื่อนยศเป็นดาบตำรวจ
พันตำรวจโทเพชรรัตน์ผ่านการอบรมหลักสูตรพิเศษหลายหลักสูตร
หลักสูตรนักเรียนนายสิบตำรวจรุ่นที่หนึ่ง
หลักสูตรการต่อต้านการก่อการร้ายนเรศวร สองหกหนึ่ง รุ่นที่ สิบสอง
หลักสูตรการทำลายวัตถุระเบิดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรุ่นที่ สิบสี่
อกจากนั้นไม่ใช่แค่ไปศึกษาแล้วจบกันนะคะ
พอเขาไปเรียนแล้วก็ผ่านการอบรมหลักสูตรต่างเนี่ย
ก็เอาความรู้ที่ได้จากการอบรมมาสอนให้กับรุ่นน้อง
ตำรวจรุ่นหลังหลายๆนายก็เลยเรียกพันตำรวจโทเพชรรัตน์ว่าครูเพชรค่ะ
โดยพ่อแม่ของพันตำรวจโทเพชรรัตน์ก็ได้พูดถึงลูกชายในวาระสุดท้ายนะคะว่า
ไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่ขอให้ลูกชายได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
ก็ขอให้เข้าไปสู่สุขติขอให้เขาหลับให้สบาย ให้เขาพักผ่อน
คือเขาไม่ได้พักผ่อนมานานแล้ว
ขอให้เขาพักผ่อนให้สบายและพ่อกับแม่ก็ยังรักเขาเหมือนเดิม

ค่ะคุณพ่อ ได้ตั้งจิตอธิษฐาน
ธิษฐานว่า อย่างน้อยให้ต้นไปดี ไปสู่สุคติ
แล้วก็ชาติหน้าถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอให้มาอยู่ลูกแม่ลูกพ่ออีกครั้งหนึ่ง

คุณผู้ชมคะพันตำรวจโทเพชรรัตน์เสียชีวิตขณะกำลังเข้าไปเคลียร์ทาง
เพื่อระงับเหตุในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราช
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ใช้โดรนบินไป
ค้นหาจุดที่คนร้ายหลบซ่อนอยู่ในห้องเย็น
แล้วเห็นแสงไฟที่คนร้ายเปิดเอาไว้ ค่ะ
โดรนสามารถจับความร้อนได้
ก็เลยรู้ว่าคนร้ายอยู่ตรงจุดนั้น
มีเจ้าหน้าที่ถูกคนร้ายยิงที่ขาหนึ่งนาย
แล้วก็ทางด้านของพันตำรวจโทเพชรัตน์
กำจัดภัยเสียสละนะคะไปปะทะกับคนร้าย
แล้วก็ถูกยิงจนเสียชีวิต
มีพลตำรวจโทตระกูลทาอาสาก็ถูกยิงด้วย
พลตำรวจโทตระกูลและพันตำรวจโทเพชรรัตน์
ทั้งคู่เป็นตำรวจหน่วยอรินทราชเหมือนกัน
แล้วบังเอิญนะคะ ทั้งสองท่านเกิดเดือนเดียวกัน
ปีเดียวกัน เสียชีวิตพร้อมกัน
ในการพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ได้รับ
พระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

ให้เป็นพันตำรวจโทเพชรรัตน์กำจัดภัยและพลตำรวจโทตระกูลทาอาสานะคะ